ดูเหตุป่วนนะคะที่ตลาดยิ่งเจริญเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนนึงพยายามที่จะมาป่วนขอเงินแม่ค้า
ไม่พอลูกค้าใครที่เข้ามาผ่านมาใกล้คือไปขอเงินเขาหมดเลยค่ะ
ทีนี้เพจสะพานใหม่เขาก็เลยโพสต์เตือนภัยแล้วล่าสุด
ตำรวจก็ต้องเข้าไปดำเนินการไปจับกลุ่มชายคนนี้แล้วนะคะ
จากกรณีที่เพจสะพานใหม่โพสต์ข้อความเตือนภัยบอกว่ามีชายคนนึงเนี่ย
มาเดินแถวสะพานใหม่ขอตังค์สิบบาท ถ้าไม่ให้ถมน้ำลายใส่เลยนะคะ
บางคนถึงขั้นจะโดนตบก็มี เมื่อวานก็เพิ่งโดนจับไปวันนี้ทำอีกแล้ว
พอไม่มีเจ้าทุกข์ก็เลยทำอะไรไม่ได้ค่ะก็กลับออกมาทำซ้ำอีก
เราทนกับปัญหานี้มากี่ปีแล้วไม่จบสักทีอันนี้เป็นเพจเขามีการโพสต์
ทางเพจหมอแหลปแพนด้าค่ะก็แชร์โพสต์นี้เหมือนกันแล้วบอกว่า
ตอนนี้ชาวสะพานใหม่เดือดร้อนกับพฤติกรรมของชายคนนึง
เขามักจะอยู่แถวสถานีรถไฟฟ้าสะพานใหม่ตลาดยิ่งเจริญ
จนถึงบิ๊กซีสะพานใหม่เดินเนี่ยขอเงินไปทั่วเลย
ใครไม่ให้ถุยน้ำลายใส่หรือง้างมือจะตบก็มีนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงนี่แหละสุดท้ายหลายหลายคน
ก็เลยต้องยอมให้ตังค์ชายคนนี้เพราะกลัวแต่พอโดนจับ
วันต่อมาก็ออกมาแล้วแล้วก็มาก่อเหตุอีก
คนสะพานใหม่หวาดภาวะทุกวันระวังกันด้วยนะครับอันนี้
ทางหมอแหลปแพนด้าเตือนอีกนะคะจนกระทั่งเที่ยงวันนี้ค่ะ
พันตำรวจโทอันนันต์วรศาสตร์ รองผู้กำกับการสนบางเขน
ก็เลยสั่งการตำรวจฝ่ายป้องกันปราบปรามสนบางเขนไปตรวจสอบ
และจับนายวชิรภูแสงสำลีอายุสามสิบสี่ปีคนนี้
ขณะที่เขาเดินไปขอเงินแม่ค้าในตลาดยิ่งเจริญ รวมทั้งประชาชนที่เดินผ่านไปมาด้วยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาก่อความเดือดร้อนรำคาญและเรียรัยโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสนบางเขนดำเนินคดีต่อไปนะคะ
อ่าไม่รู้ว่าจะถูกดำเนินคดียังไงจะคุมตัวกี่วันแล้วจะกลับไปก่อเหตุไหม
จะแก้ปัญหายังไงระยะยาวนะคะ